ยอดมนุษย์ป้า

ยอดมนุษย์ป้าช่วงสุดท้าย

และแน่นอนที่สุดหลังจากที่ป้าเนา

จากวัฒนธรรมของล้านนากันไปแล้ว

กระเทาะใจป้าๆกันแล้วล่ะครับ
วันนี้เราก็เรียนมามากมายก่ายกองแล้วนะคะ

เราจะมากระเทาะใจป้าๆ

ถามถามป้าแรกเลยนะคะ ป้าจ๋าป้า

ก่อตั้งโรงโรงเฮียนที่นี่คะ

ก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆนะคะที่

พอทีนี้เราจัดงานไปได้ สาม ปีค่ะ

ผู้ที่สนใจมาถามว่าถ้าเราอยาก
อยู่ในเฮามานำเสนอในงานเนี่ยค่ะ

หมู่เฮาก็เลยเอามานั่งอู้กันว่าเอ๊ะ
มีคนอยากเรียน แล้วก็ป้อครูแม่ครูก็อยากสอนนะ
ก็เลยมาเปิดโรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาที่นี่เมื่อปี
ทำไมป้าจันกับป้าอ๋อยเห็นความสำคัญของการสืบสานล้านนานี่ละจ๊ะ
ละอ่อนรุ่นหลังเนี่ยค่ะ ถ้าเราบ่ทำไว้ให้เห็นเนี่ยค่ะ ก็จะสิ่งเหล่านี้ก็จะสูญหายไป
เฮาก็เลย รู้สึกว่าถ้าเฮาบ่เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้นะ
แล้วก็ ทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยเห็นเนี่ยค่ะ อืม
ภูมิปัญญาล้านนาก็ถ้าจะสูญหายค่ะก็บ่มี ถึงทุกวันนี้เจ้า อืม อ๋อ
แล้วแล้วประจานละเจ้า เจ้า
ด้วยใจรักนะเจ้า อยากให้สอนลูกหลาน
สืบฮีตตามฮอยประเพณีของล้านนาเฮานะเจ้า
ฟังแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ซาบซึ้งมากๆเลยนะคะ
ทำให้แบบเอกลักษณ์อันนี้จะไม่มีวันถูกลืมเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวถามนิดนึงว่าเอกลักษณ์ของล้านนาเนี่ยคืออะไรเจ้า
ของล้านนานี่ของเฮานี่จะจะมีเอกลักษณ์ก็คือที่ภาษาล้านนาค่ะ
คือเฮามี ทั้งภาษาพูด ภาษาเขียนเป็นของตัวเองนะคะ อืมอือฮึ
โดยที่เราบ่ต้องใช้ภาษาไทยภาคกลางเลยก็ได้ค่ะ
เราใช้ภาษาล้าน นาค่ะ แล้วก็อู้กำเมืองนะเจ้า อ๋อ
ภาษาล้านนา กับอู้กำเมืองเนี่ยเป็นภาษาเดียวกันไหมเจ้า ค่ะ
เป็นภาษาเดียวกันค่ะ แต่เรามีภาษาเขียนตัวไงคะ

ก่อนก่อนป้าอ๋อยมาตรงนี้ป้าอ๋อยทำอะไรมาก่อนนะเจ้า

ผ้าฝ้ายแบบที่ป้าออย ใส่อยู่ นี่นะเจ้า ค่ะ ที่ใส่อยู่เนี่ยค่ะ

เดี๋ยวนี้เอ่อมีนิดนึงอะค่ะมีมี มีไม่เยอะแล้วค่ะ อืม
ยังอยู่ น้อย ยัง ทำยังทำพอที่ตัวเองทำได้อะเจ้าค่ะอืม
ป้าจันนะเจ้า อืม ทำนานเลยเจ้า ทำนาเจ้า เมื่อก่อนนะเจ้า เจ้า
แต่หุ่นของป้าจันไม่เหมือนคนทำนาเลยนะเจ้า หน้าหุ่นเหมือนคุณนายนะเจ้า

แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามาถามชีวิตกันบ้างนะเจ้าป้าจันกับป้าอ๋อยเนี่ยปกติเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยอย่างนี้ไหมเจ้า

จะอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้ามี สอนก็จะสอนอ๋อ
ป้าเนาถ่างขาไม่ได้เลย ต้องหนีบตลอดเลยกลัว
อยากจะถามป้านะคะว่าทุกวันนี้ป้ามีความสุขความสุขของป้าอ๋อยคืออะไร
มีความสุขกับการสอนอาหารนะคะโอ้
เพราะปกติที่บ้านก็ทำอาหารทานเองเจ้า
แล้วก็ยิ่งมีความสุขถ้ามีคนมาเรียนอาหารล้านนา
เพราะอาหารล้านนาถ้าใครไม่เรียนนี่จะหดหายไปเรื่อยๆนะเจ้า

จะบ่รู้จักอาหารล้านนาแท้ๆเจ้า
ต้องมาถึงที่นี่กรุงเทพคงจะหายากมาก
อาหารล้านนาน้อยมากที่จะมีร้านล้านนานะเจ้า เจ้า
แค่ข้าวซอยนี่ก็ต้องหาเป็นจุดๆแล้วว่าจะเอาที่กรุงเทพ

ที่ได้ทำมานะเจ้า เราก็ได้ไปสอนตามที่ต่างๆ
มันเป็นความสุขอันหนึ่งด้วยใจรักของเรา
ที่เราได้สอนออกไปนะเจ้า เป็นความสุขมากเลยอืม
ความภูมิใจของ ป้าจันมากเลยเนาะ อะ เจ้า เจ้า

อยากจะให้ป้าอ๋อยเนี่ยฝากถึงป้าที่อยู่กรุงเทพ
ไม่ว่าจะจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ดูรายการของเรา
จริงแล้วว่าพวกเราอายุขนาดนี้เนาะ
เรายังทำอะไรได้อีกตั้งเยอะอะเจ้า จ้ะ
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าบ่มีเวลาบ่จำเป็น
ต้องมาที่โรงเรียนที่ที่เชียงใหม่ก็ได้นะ
ทุกที่มีมีองค์ความรู้หมดเลยนะเจ้า เจ้า
สามารถที่จะเรียนในสิ่งที่เรารัก

แล้วก็เอาสอนลูกหลานได้หมดเลยค่ะ

แล้วก็เราจะมีความสุขในสิ่งที่เราทำ

คนที่ท้อแท้นะเจ้า
เราต้องลุกขึ้นสู้ เราคิดว่า
อย่างละอ่อนที่เปิ้น ตาบอด

เป็นพิการเปิ้นยังสู้นะเจ้า

แต่ความสู้นั้นน่ะมันมีความสุข
เจ้าเอาละค่ะ วันนี้นะคะ
ป้าทั้งสองนะคะน่ารักมากนะคะ

อะไรให้มันสมบูรณ์กับตัวเราบ้างล่ะคะอ่าแล้ววันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ต้องกราบขอบพระคุณป้าทั้งสองมากเลยนะคะ
พบกับเราใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะ
ก่อนจบรายการเราต้องพูดพร้อมๆกันอีกครั้งนะเจ้าหนึ่ง
ยอด มนุษย์ป้า ยอด มนุษย์
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมล้านนา หรือว่าวัฒนธรรมไหน
ก็อยากให้เราทุกคนช่วยกันสืบสานต่อไป
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว นั่นก็คือวัฒนธรรมไทยของเรานั่นเองล่ะครับ
กลับมาพบกับยอดมนุษย์ป้ากันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้า สิบเอ็ดโมง

วันนี้สวัสดีครับ
ย ฟ้อนแบบเหนือลากันไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย